วันนี้ สิบแปดนาฬิกาหรือว่า หกโมงตรงเนี่ยนะคะ
จะมี พิธีส่งน้องสิบสามชีวิตทีมหมูป่ากลับบ้าน
ผ่านรายการเดินหน้าประเทศไทยเนี่ยนะคะ
แต่ละส่วนตอนนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมกันเรียบร้อยแล้วแหละ
เฉพาะที่อบจเชียงรายตอนนี้มีการเตรียมความพร้อม
กองทัพสื่อมวลชนก็ไปปักหลักรอรายงานข่าวอยู่ที่นั่น
แล้วก็เมื่อวานนี้สิบเจ็ดนาฬิกาคือปิดรับคำถาม
เพราะว่าจะเอาคำถามมากรองโดยจิตแพทย์
ว่าคำถามอะไรที่ควรถามอะไรที่ไม่ควรถาม
น้องทั้งสิบสามคนหลักใหญ่ใจความแล้วเนี่ยนะคะ
คำถามที่ไม่ว่าจะเป็นสื่อไทยสื่อเทศ
คำถามหลักเลยก็คือเรื่องวิธีการเอาตัวรอด
ว่าน้องทั้งสิบสามคนเอาตัวรอดยังไง

แล้วก็นี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดสดที่อบจเชียงราย

ค่ะนอกจากที่เห็นนั่งอยู่เนี่ยนะคะ
จากจะมีสื่อมวลชนแล้วนะคะ
ก็จะมีญาติของน้องนะคะ
ซึ่งก็ขอติดตามเข้าไปในช่วงของการแถลงข่าวด้วย
แต่ว่าไม่ได้อนุญาตทุกครอบครัวทุกคนนะคะ
มีการจำกัดว่าแต่ละครอบครัว
สามารถเข้าไปร่วมงานได้กี่คนนะคะ
ที่อบจที่หอประชุมอบจแห่งนี้นะคะ
ก็จะเริ่มการแถลงข่าวในช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกา
ซึ่งเป็นช่วงตรงกับรายการเดินหน้าประเทศไทยด้วย
ที่เขาไปรอกันอยู่เยอะเชื่อว่าสิ่งสำคัญเลย
อยากจะไปฟังคำตอบของน้องนี่แหละ

เพราะว่าเขาอยากรู้อย่างที่คุณโรสลินบอกไป
วิธีการเอาตัวรอดเอาตัวรอดได้อย่างไร
และสื่อต่างประเทศสนใจคำนี้มากที่สุด
คำว่าสมาธิเขาอยากรู้จักคำนี้
ใช่แล้วก็มีการตั้งคำถามด้วยนะ

มีการเอาตัวรอดยังไงทำสมาธิยังไง
มีการให้กำลังใจกันยังไง
สำหรับภารกิจครั้งนี้เนี่ยนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้ที่อบจจังหวัดเชียงราย
พร้อมแล้วนะคะเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุด
ความเคลื่อนไหวที่นั่นนะคะได้จากคุณพัชรวริน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีพร้อมรายงานสดเข้ามาเชิญค่ะ
ที่บรรยากาศภายในห้องประชุมโฆษศาล

ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าสื่อมวลชนตื่นตัว
เดินทางออกจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แล้ว

ซึ่งระยะทางจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

มีระยะทาง สี่จุดห้า กิโลเมตรค่ะ

คือดูจากคลิปของทางไทยรัฐทีวีที่ออกอากาศเมื่อสักครู่
จะมีรถตู้ของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงรายเนี่ย

ผมเห็นเมื่อกี้รถตู้ขับนำขบวนมาอยู่ด้านหลังแล้ว
แล้วก็คาดว่าน้องตอนนี้อาจจะมาถึงที่นี่แล้ว
แล้วก็อาจจะลงไปพักผ่อนอยู่ห้องใดห้องหนึ่ง

ค่ะเรียกได้ว่าเหลือระยะเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง
ปกติแล้วเราจะเห็นน้องแล้วก็โค้ชเนี่ยปิดแมส
ไม่เห็นหน้าชัดเจนซึ่งวันนี้เราจะได้ร่วมฟังการพูดคุย
โดยทาง โฆษกสำนักสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเป็นผู้ดำเนินรายการ
แล้วก็สอบถามพูดคุยกับทั้งสิบสามคน
ซึ่งคำถามเองนะคะก็มีการเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้
โดยผ่านการคัดกรองการพิจารณาจากนักจิตวิทยา
ว่าคำถามแต่ละคำถามของสื่อมวลชนนั้นมีความเหมาะสมกับทั้งสิบสามคนหรือไม่ค่ะ
ตอนนี้น่าจะมีความเคลื่อนไหวด้านในนะครับซึ่งจะเป็นห้องประชุม
ที่จัดเตรียมในรายการเดินหน้าประเทศไทย
คุณผู้ชมอาจจะเห็นภาพอยู่ด้านในนะครับซึ่งตอนนี้ก็รอน้องมา
เดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูนิดนึงแล้วก็แล้วกันว่ามีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างนะครับ
ว่าข้างในตอนนี้นะครับมีน้องมาหรือยังนะครับ
ตอนนี้ยังคงเป็นบรรยากาศที่เจ้าหน้าที่
ตอนนี้เป็นบรรยากาศที่เจ้าหน้าที่ชี้แจงกับทางสื่อมวลชน
ว่า น้องเนี่ยมาถึงแล้วอีกสักพักหนึ่งก็จะมีการเตรียมการ เตรียมเข้ารายการ
เพราะว่าอาจจะต้องมีการนัดหมายเรื่องของคิวภาพอะไรต่าง
เพราะว่าจะเป็นการเข้ารายการสดรายการเดินหน้าประเทศไทยตอนหกโมงเย็น
นะครับ ค่ะสังเกตได้จากทางคลิปที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีส่งมาจากหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
วันนี้น้องสวมชุดนักฟุตบอลมาด้วย
อ่าก็แน่นอนอาจจะมาเตะฟุตบอลนะครับ
ทันทีที่มีความเคลื่อนไหวตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีจอเล็กให้คุณผู้ชมได้ดู
อยู่ด้านหน้าที่เวทีที่จะจัดรายการเดินหน้าประเทศไทยเนี่ย
เดี๋ยวเราก็จะคุณผู้ชมไม่พลาดที่จะเห็นภาพนี้แน่นอนนะครับ
ค่ะนับเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะ
อีกไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะอดทนอดใจรอกันนิดนึงนะคะ
เราอาจจะเห็นภาพที่น่าประทับใจของทั้งสิบสามคนในวันนี้ค่ะ
ครับคุณพัชรวรินพัชรประพานันและผมยุธยาตุ้มี
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากหอประชุมโฆษศาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมข่าวไทยรัฐดี